ทุกการทำงานทุกอาชีพนะนะมันมีความเครียดกันทุกคนแหละ
คุณผู้ชมอยากให้เห็นพี่ปุ้ยเวลาคลายเครียดทำยังไง

คุณยังไม่เห็นตอนพี่ปุ้ยไปงานแต่งงาน

ผมก็ไม่เคยเห็นแต่เขาเล่ากัน

ไอ้บ้านต่อไปก็รอไปเถอะ
เขาบอกรอตั้งแต่เก้าโมงบ่ายสองของยังไม่มา

เต้นไม่แรงไม่มีแรงไปส่งของนะ

ส่งบ้านหนึ่งเต้นไปครึ่งวัน

เดินทางไปส่งสามสิบนาทีนะ

หมดวันพอดีฮะแม่สนุกสนานกันไปนะฮะคลิปนี้

อะไรนะ แล้วเองจะเรียกพี่ว่าพี่ต่อไปไหม